ตามเสียงในคลิปเลยค่ะเต็มๆเลยก็คือเนี่ยชนตำรวจจราจรเต็มๆเลยแล้วรถก็ล้มมากับสองคนคนขี่กับคนซ้อนไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่ตำรวจจราจรก็เลยขวางเอาไว้เพื่อที่จะมีการดำเนิน
แต่ปรากฏว่าก็เจ็บกันหมด ตำรวจจราจรก็เจ็บ
คนที่อยู่กับรถจักรยานยนต์ทั้งสองคนก็เจ็บนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลพระขนงนะคะ

ผู้บังคับหมู่งานจราจรสอนอพระขนง

ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้
เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสิบโมงเช้า
ตอนนั้นได้รับการประสานจากวิทยุ

ว่าจะขอผ่านเส้นทางจะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล

พอหลังจากรถพยาบาลผ่านไปแล้ว

เพื่อช่วยระบายรถที่ติดสะสมอยู่ในซอย
ระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์มา
คนขี่กับคนซ้อนไม่ใส่หมวกกันน็อกเลย

แต่คนขี่เขาไม่ยอมจอดแล้วพุ่งชนเลยนะคะ

ก็บอกว่าอะเข็นรถไปซอยด้านข้างป้อมตำรวจ

แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ทั้งสองคนก็บอกว่ารถเบรกไม่ดี
เบรกไม่ดีเลยพุ่งชนตำรวจจราจรเลย

ไฟเขียวน้องก็ออกไปนะครับ

ทั้งสองคนเจ้าจอยอไม่สวมหมวกนิรภัยทั้งคู่เลย

น้องเขาอาจจะเบรก

ทีนี้ก็เลยเขายังไปไหนไม่ได้
ผมก็เลยเชิญเขาเข้าไปที่ข้างป้อม
นะครับซอยข้างป้อมอ่าซอยข้างป้อม
แล้วก็เลยไปสอบถามเขาว่าทำไมไม่จอด
เขาบอกว่ารถเขาเบรกไม่อยู่เบรกเขาไม่ดี
ดาบตำรวจนิรันดิ์บอกว่าตัวเขาเองอะ
คือเจ็บที่หน้าแข้งด้านซ้ายหัวเข่าด้านซ้าย
แต่เจ็บนิดหน่อยนะคะเนี่ยก็เลยเปิดให้ภูริพัฒน์บุญนิน
ทีมข่าวของเราดูแผลที่บาดเจ็บนะคะ
ส่วนทางฝั่งรถจักรยานยนต์เขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากก็รถล้มตามที่เห็นในคลิปภาพนั่นแหละ
ทีนี้ดาบตำรวจนิรันดร์ก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปเปรียบเทียบปรับหรือดำเนินคดีอะไรกับรถจักรยานยนต์คันนั้นนะคะ
เบื้องต้นก็เตือนไปก่อนว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็บอกว่าสำคัญมากเลย
หมวกกันน็อกอันนี้เรื่องหนึ่งสำคัญเรื่องของความปลอดภัยสองคือเบรกอะ
เอาไปซ่อมได้ไหมเอาไปซ่อมให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ
ทางฝั่งรถจักรยานยนต์ก็รับปากแล้วก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจเบรกไม่อยู่จริงเบรกมันไม่ดี
เพราะว่าตอนเห็นคลิปเนี่ยคนก็เหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะ
ตำรวจต้องไปกระโดดขวางขนาดนี้เลยเหรอ
คือความจริงเห็นว่าตำรวจเขาชี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่จังหวะนี้ ก็อาจจะตั้งใจว่าจะเบรกแต่เบรกมันไม่อยู่จริง
ก็เข้าข้างทางนะฮะตามที่ เล่าให้ฟังกันนะครับ